วันนี้ยังอยู่กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ
แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องของความปลอดภัย
จุดตัดทางรถไฟทางลักผ่านต่าง

ใครจะเป็นเจ้าภาพในการลงทุน

ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

เมื่อคืนนั่งดูข่าวที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เขาส่งทีมไปเจาะไปคุยกับครอบครัว
ผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุรถบัตรทอดกระถิ่น
ชนรถบรรทุกสินค้านั่นแหละ
มันเป็นภาพที่สลดใจมาก
คืออยู่ดีก็มาสูญเสีย
มาพลัดพรากไปอย่างกระทันหัน
ยากที่จะทำใจจริง
ในจำนวนสิบเก้าชีวิตเนี่ย
เท่าที่ฟังดูหลายชีวิตเป็นหลักของครอบครัว
หาเงินเลี้ยงคนทั้งบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
หลายชีวิตมีลูกเล็ก
หลายชีวิตต้องหาเงินเลี้ยงพ่อแม่
และพ่อแม่บางคนก็พิการ
ชีวิตที่ยังอยู่ของครอบครัวผู้สูญเสียเนี่ย

ที่ที่จะดำรงคงอยู่ไปอีกนาน
ในขณะที่ข่าวนี้เดี๋ยวเดียวคนก็ลืม
คนรุ่นผมเนี่ยพอเห็นข่าวนี้นึกถึง
หนังสือเล่มหนึ่งของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมท
ชื่อหลายชีวิตครับ หลายชีวิตเนี่ย
เขียนถึงชีวิตผู้โดยสารอยู่ในเรือลำเดียวกัน
คนในเรือเสียชีวิตศูนย์หาย
คนที่อยู่ข้างหลังแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ย
ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมและความสูญเสียยังไง

ที่เสียชีวิตไปหรือหายไปเนี่ย
มีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไง
ฉะนั้นข่าวรถบัสทอดกระถิ่นชนรถไฟขนส่งสินค้าคราวนี้
อีกไม่กี่วันข่าวก็ค่อยถูกลืม

แต่ว่าโศกนาฏกรรมของแต่ละครอบครัว มันจะอยู่กับคนเหล่านี้ไปอีกนาน
เรื่องของความสูญเสียที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย
เราเนี่ยอยู่ในประเทศที่คิดว่าเมื่อมันเป็นอุบัติเหตุ
ใครจะไปทำอะไรได้ เราก็โทษเวรโทษกรรมโทษ โทษดวงชะตา
ความปลอดภัยเป็นมาเป็นหลักต้องมาก่อนเขาคิดไม่เหมือนเรานะ
คือเขาต้องหาทางป้องกันให้เต็มที่ก่อน
ถ้าป้องกันเต็มที่แล้วมันยังเกิดอยู่อีก
อันนี้ก็ถือว่าจนปัญญา คำถามก็คือว่า
เหตุที่เกิดรถไฟชนรถยนต์ หรือรถยนต์ชนรถไฟ เมื่อวานซืนเนี่ย
ถามว่าประเทศเราป้องกันเต็มที่แล้วหรือยัง ตอบว่ายังครับ
เรามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงบประมาณเรามีปัญหาเรื่องความหล่าหลวม
ในขั้นตอนการปฏิบัติ และเราก็ชาชินกับมันมานาน
เราจึงตกอยู่ในสภาพวัวหายแล้วล้อมคอก ทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้
อยากให้ท่านผู้ชมลองติดตามข้อมูลเรื่องนี้จากรองประหลัดกระทรวงคมนาคม
ชื่อพี่ศักดิ์จิตติวิริยวสินสิครับ
คุณพิศักดิ์ซึ่งเป็นรองประหลัดบอกว่าปัจจุบัน
อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวานเนี่ยผมเอามาฉายภาพให้ดูแล้ว แบ่งเป็นจุดตัดต่างระดับ สี่ร้อย แห่ง
เป็นจุดตัดเสมอระดับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง เป็นจุดตัดเสมอระดับที่ได้รับอนุญาต
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดแห่ง ใน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งเนี่ย
ติดตั้งเครื่องกั้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แห่ง ติดไฟกระพริบและป้ายสัญญาณเตือน สองร้อยเจ็ด แห่ง
เป็นจุดตัดเสมอระดับลักผ่านไม่ได้รับอนุญาตจำนวนหกร้อยยี่สิบเอ็ดแห่ง
คือจุดตัดที่ลักผ่านเนี่ยผมอธิบายไปเมื่อวานแล้วคือ การรถไฟไม่อนุญาตให้ตัดถนนผ่านทางรถไฟ
เพราะเขาเห็นว่ามันอันตรายเพราะเขาเห็นว่ามันเป็นทางลาดชัน
เพราะเขาเห็นว่าฝั่งโน้นก็หมู่บ้านฝั่งนี้ก็หมู่บ้านชุมชน
เขาต้องการให้อ้อมไปอีกทางหนึ่งที่อนุมัติให้ผ่าน แต่ว่าคนที่อยู่สองฝั่งเนี่ย
เขาก็ไปตะแง้วตะแง้วเอากับอบต ว่าช่วยทำถนนตัดทางรถไฟตรงนี้ให้หน่อยเถอะ
จะได้สะดวก แต่การรถไฟเขา เขาไม่อนุมัติเมื่อเขาไม่อนุมัติ
เขาก็ไม่ไปทำไม้กั้นให้เพราะเขาไม่ต้องลงทุน
ก็ถือว่าไม่อนุมัติแต่ก็ปล่อยประละเลยหลิวตาให้ใช้กันมาได้
ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือหกร้อยยี่สิบแห่งเนี่ย
ไม่มีไม้กั้น มีแต่ไฟสัญญาณเตือน ไฟสัญญาณเตือนเนี่ย
คนที่ไปจากต่างถิ่นบางทีก็ไม่ได้ระมัดระวัง
เหตุเกิดที่คราวนี้ พอจะไปถึงทางรถไฟปรากฏว่าทัศนวิสัย
ขวามองซ้ายมีแต่ป่ามะมีแต่ต้นไม้บังขบวนรถไฟ
ฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องทำให้ได้ก็คือว่า
ไม่ว่าจะเป็นทางลักผ่านหรือเป็นทางที่ได้รับอนุมัติ
จะต้องมีไม้กั้นทั้งหมดจำเป็นจะต้องลงทุนเท่าไหร่
ก็ต้องลงทุนจุดละสามล้านเนี่ย
เห็นว่าสามล้านสี่ล้านเนี่ย ก็ต้องลงทุนครับ
ลงทุนเพื่อให้ชีวิตคนเนี่ยปลอดภัย
ฉะนั้นไม่ว่าจะลงทุนเท่าไหร่
จะเป็นเงินของอบตหรืออบจหรือเป็นเงินการลดไฟ
รัฐบาลต้องใส่ออกมารัฐบาลนั่นแหละควรเป็นเจ้าภาพ
รัฐบาลควรจะออกเงินในส่วนของรัฐบาลเองไม่ใช่เงินในส่วนของการลดไฟ
เพราะการรถไฟก็ขาดทุนนักหนาอบตอบจก็ไม่มีเงิน
แล้วถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันเกิดเหตุอีกครับ
รัฐบาลต้องเป็นเจ้าภาพใส่เงินลงมาเท่าไหร่ก็ได้
รัฐบาลไปซื้อเรือดำน้ำยังซื้อได้นี่ครับ
รัฐบาลไปซื้อฝูงบินตั้งไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ก็ซื้อได้
ซื้อรถถังตั้งเท่าไหร่ก็ซื้อได้
ทำไมรัฐบาลจะเจียดเงินออกมาเพื่อปกป้องป้องกันไม่ให้คนเสียชีวิต
ครั้งแล้วครั้งเล่าจากเรื่องเหล่านี้นี่คือข้อเสนอที่ผมคิดว่า
เป็นหน้าที่เป็นรัฐบาลจะต้องจะต้องเป็นเจ้าภาพ
จะต้องเป็นเจ้าภาพจัดการทั้งหมดหกร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งที่เป็นทางลักผ่านเนี่ย
ต้องทำให้ถึงขั้นมีสัญญาณเตือนอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมีเครื่องกั้นจะเป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติ
หรือจ้างคนไปเฝ้าหรืออะไรก็ตามแต่
เรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นและนี่คือ
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณลูกคุณดูครับ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยเกาะติดประเด็นนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวเรื่องของความคืบหน้าทั้งเรื่องของคดี
และเรื่องของการจัดงานศพต่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เราก็มีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราด้วยนะครับ